กรณีไอ้ที่พิษบูเมื่อวานสามสี่ตัวเนอะ
ที่มันไล่เด็กที่เด็กรอดแล้วแมวตาย

หลวงตาบอกเดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงที่บ้านแล้ว
เดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงที่บ้านดูภาพเหตุการณ์ก่อน

ถ้าเป็นลูกเราลูกเล่นอยู่ในบ้านแบบนี้
เดี๋ยวดูนะคุณผู้ชมนะอันนี้แมวไอ้แมวนี่ตาย

นี่แหละฮะมันมาแล้วเข้ามาปั๊บ
หลวงตาบอกตามแมวมา
นี่ดูภาพนี้นะคะจะบอกว่าคือ
พ่อแม่ของน้องต้องขอบคุณแมวตัวนั้นเลยนะ
เห็นไหมคะเหมือนแมวเบี่ยงเบนความสนใจ

มันก็เลยตามแมวไปถ้าไม่มีแมวพี่ลองคิดดู

ใช่ก็มีโอกาสมีโอกาส
นี่แหละฮะก็รอดมาได้บุดหวิดนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
อยู่ใกล้กับวัดเขาเทพนิมิตรหมู่เจ็ดตะบนแก่งเซียน

พระสนทยาชนะเลิศอายุหกสิบปีครับ

ท่านเป็นเจ้าของสุนัขพิษบูเล่าบอกว่า
ไอ้สุนัขเนี่ยนะท่านเลี้ยงอยู่แปดตัว
เป็นพิษบูแท้สองตัวชื่อย่นกับตาหวานนะ

ส่วนพิษบูพันธสมมีห้าตัวชื่ออะไรบ้าง
ชื่อช้างชื่อยักษ์ชื่อลายชื่อเก้งชื่อกวาง
แล้วก็มีสุนัขพันธ์ไทยอีกตัวชื่อมอม
หลวงตายืนยันว่าสุนัขที่ท่านเลี้ยงทุกตัว
ไม่มีพฤติกรรมดุร้ายสักตัวหนึ่ง
ชาวบ้านที่มาทำบุญที่วัดไม่เคยโดนกัดนะ อ่าไม่เคยโดนกัดนี่แน่

สนทยาอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปวันนั้นบอกว่า
ท่านพาสุนัขไปอาบน้ำในบ่อข้างวัด
เป็นจังหวะที่แมวมันวิ่งวิ่งผ่านป๊าบ

พอเห็นแล้วก็พยายามไล่แล้วพยายามไล่ตามแมวไป
ท่านก็พยายามห้ามสุนัขท่านแต่ไม่ทันก็เลยเกิดเหตุแบบในคลิป
ซึ่งบ้านหลังเกิดเหตุอยู่ห่างจากวัดไปสองร้อยเมตรมีรั้วรวดหนามกั้น
แต่สุนัขมันดันลอดเข้าไปได้ที่ผ่านมาไม่เคยเข้าบ้านหลังนี้หรอก
แล้วก็ไม่เคยไปบ้านอื่นด้วยท่านก็ยอมรับว่าสุนัขท่านเป็นฝ่ายผิดแหละ
แล้วจะไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านและเจ้าอาวาสแล้วตกลงกันว่า
หลังจากนี้จะนำสุนัขทั้งหมดกลับไปเลี้ยงที่บ้าน
ถ้าที่บ้านไม่มีคนดูแลสุนัขนะฮะหรือมันวิ่งกลับมาที่วัดอีกเนี่ยนะ
ท่านจะศึกเลย ศึกจากความเป็นพระเลยจะกลับไปเลี้ยงสุนัขที่บ้าน
เพราะว่าท่านบอกท่านผูกพันเหลือเกินเลี้ยงกันมากว่าแปดปี
หรือถ้าหากมีคนใจบุญจะรับไปเลี้ยงต่อท่านก็ยินดีครับติดต่อท่านได้ที่วัดฮะ